วันนี้มีการประชุมคณะรัฐมนตรีครับและเป็นที่แน่นอนว่าวันนี้
นักข่าวต้องไปถามถามใครก็ได้ในรัฐบาลรักษาการ
ถามใครก็ได้เกี่ยวกับเรื่องการปรับหลักเกณฑ์นะครับ
ยังชีพผู้สูงอายุว่าทำไมถึงทำแบบนี้
ซึ่งวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องนะครับ
ยืนยันว่าการดำเนินการนั้นเหมาะสมแล้ว
คนที่ได้รับอยู่ไม่ต้องห่วงท่านจะยังได้เหมือนเดิม
และย้ำว่าหลักเกณฑ์ใหม่นี้ก็รอรัฐบาลรัฐบาลใหม่
แล้วก็คณะกรรมการผู้สูงอายุ มาพิจารณาหลัก เกณฑ์ อืม ค่ะ
คุณจะยังไงคุณก็ว่ากันไปนะครับนี่แหละ
หลังจากการประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับพลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมท่านก็ตอบคำถามเกี่ยวกับการปรับนะครับ
เกณฑ์การจ่ายเบี้ยผู้สูงอายุที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก
ตั้งแต่เช้ามืดของเมื่อวานทันทีที่คนตื่นมารู้ข่าว
ท่านบอกว่าเป็นไปตามหลักเกณฑ์ของคณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติไง
เพื่อเตรียมการสู่อนาคตว่าจะใช้งบประมาณอย่างไรให้เพียงพอ
ซึ่งเป็นเรื่องของรัฐบาลใหม่ส่วนคนที่ได้รับเบี้ยผู้สูงอายุอยู่แล้ว
ก็จะได้รับเหมือนเดิมครับยืนยันว่าเป็นเรื่องจำเป็นต้องทำ
เพราะผู้สูงวัยมากขึ้นเรื่อยจึงต้องดูว่ารัฐบาลมีเงินมากน้อยแค่ไหน
ขออย่าไปฟังเสียงจากคนโอ้โหนี่นี่ขออย่าไปฟังเสียงจากคนที่ไม่เคยทำ
ไม่เคยเป็นรัฐบาลนะครับนี่ขนาดท่านบอกท่านไม่อยากจะตอบโต้นะ
ลองฟังหน่อยฮะ
เป็นตามหลักเกณฑ์หลักการก็มาจากคณะกรรมการ อะไรผู้สูงอายุแห่งชาตินะนะ
ซึ่งก็มีหน้าที่ตรงนั้นอยู่ นะแล้วก็ข้อสำคัญก็ดูประเด็นประเด็นที่ ที่อาจจะยังไม่เข้าใจ
หรือเข้าใจแล้วแกล้งไม่เข้าใจก็ไม่ทราบเหมือนกัน
ในเรื่องของคนที่เคยมีได้รับอยู่แล้วก็คงได้เหมือนเดิมเข้าใจไหม
คนที่มีรายได้สูงก็เขาก็ได้เสียสละมาในการที่จะดูแล
เพราะฉะนั้นอย่าไปฟังหลายหลายอย่างก็มาจาก
คนที่ไม่ได้เคยทำไม่เคยเป็นรัฐบาลมามาพูด
ผมก็ไม่อยากไม่อยากกลับมาตอบโต้ตรงนี้นะ
ด้านพลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านชี้แจงแบบนี้
กรมบัญชีกลางให้ความเห็นเกี่ยวกับระเบียบฉบับเดิมว่า
ผู้มีรายได้อื่นเช่นได้รับเงินบำนาน
จะรับเบี้ยผู้สูงอายุไม่ได้และต้องเรียกคืน
ซึ่งเป็นปัญหาจนรัฐบาลต้องแก้ไขมาแล้วนะครับ
จากนั้นจากนั้นคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ
กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
ก็ส่งเรื่องให้กฤษฎีกาตีความจนได้ข้อสรุปว่า
ระเบียบฉบับเดิมไม่สอดคล้องกับรัฐธรรมนูล
ที่กำหนดไว้ว่าประชาชนจะต้องมีรายได้เพียงพอ
ต่อการเลี้ยงชีพโดยเฉพาะผู้ยากไร้ที่
รัฐบาลต้องช่วยเหลือจึงเป็นที่มาของการออกระเบียบใหม่นะครับ
พลเอกอนุพงศ์ยังย้ำว่าทุกอย่างต้องรอรัฐบาลใหม่
และคณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติ
ถ้าตราบใดที่คณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติ
ไม่กำหนดหลักเกณฑ์รัฐก็ยังคงจ่ายเบี้ยยังชีพ
ผู้สูงอายุตามหลักเกณฑ์เดิมทั้งผู้ที่ได้รับอยู่
และผู้ที่กำลังจะมีอายุครบหกสิบปี
ประชาชนไม่ต้องกังวลนะครับนี่ฮะนี่มธหนึ่งนะ
เอาล่ะไปฟังบอกแล้วเจอใครก็ถาม
นายจุลินลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ยืนยันว่า
การปรับเปลี่ยนหลักเกณฑ์การจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ
ยังไม่มีการปรับลดใดทั้งสิ้น
ยืนยันว่าเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเป็นเรื่องจำเป็น
เพราะถ้าในอนาคตสามารถเพิ่มเงินให้สอดคล้องกับภาวะเศรษฐกิจ
งบประมาณแผ่นดินได้ก็ควรจะพิจารณา
แล้วก็ย้ำด้วยว่ารัฐบาลรักษาการชุดนี้นะครับ
ไม่มีนโยบายที่จะเปลี่ยนแปลงหลักเกณฑ์รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ
ที่จะทำให้เป็นผลลบอย่างแน่นอน
และที่ผ่านมายังได้แก้ปัญหาการจ่ายเงินซ้ำซ้อน
กว่า สามหมื่น รายคือรับทั้งเบี้ยผู้สูงอายุ

สรุปว่าไม่ต้องเอาเงินมาคืนนะที่ไม่รับนะครับ
ก็ให้มารับไปได้ครับนี่ครับคุณจุลินฮะ
ยืนยันว่าเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเป็นเรื่องจำเป็น
และเป็นเรื่องที่มีส่วนช่วยทำให้ผู้สูงอายุ
สามารถที่จะมีเงินได้ในการยังชีพของตัวเองได้

แล้วก็ในอนาคตเนี่ยถ้าสามารถเพิ่มเงินได้
สอดคล้องกับภาวะเศรษฐกิจและงบประมาณแผ่นดิน
ก็ควรที่จะได้มีการพิจารณาดำเนินการ
นอกจากนั้นเนี่ยในเรื่องของกิจกรรมชมรมผู้สูงอายุ
ว่าเราสนับสนุนชมรมผู้สูงอายุ ที่มีอยู่ถึง สี่หมื่น กลุ่ม
โดยประมาณเนี่ยกลุ่มละ สามหมื่น บาทให้สามารถดำเนินกิจกรรม
คุณผู้ชมคะอีกคนนึงนะคะที่พูด ถึงเรื่องนี้ อืม
ก็คือคุณธนกรวังบุญคงชนะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ
คุณธนกรบอกว่าเราต้องอยู่กับโลกความเป็นจริง
แล้วก็ยกตัวอย่างอย่างเช่นนายสุธิเกียจจิราธิวัฒน์เจ้าของห้างเซ็นทรัลอายุ แปดสิบ ปี
ก็ตั้งคำถามบอกแล้วอย่างนี้ท่านควรได้รับเบี้ยผู้สูงอายุหรือไม่
ความเป็นธรรมจำเป็นต้องมีแล้วก็มีหลักเกณฑ์ที่ชัดเจนอยู่แล้ว
อย่าเอาเรื่องแบบนี้มาเป็นทางการเมืองนะคะบิดเบือน
ให้พี่น้องประชาชนตกใจและไม่เข้าใจ
คุณธนกรยืนยันว่าไม่มีรัฐบาลไหนทำให้ประชาชนเดือดร้อน
วันนี้เป็นช่วงรัฐบาลรักษาการจะต้องทำสิ่งที่ดีที่สุดให้กับประชาชนนะคะ
ก็คุณธนกรบอกว่าทำไมไม่นึกถึงหัวอกคนที่ลำบาก
บางทีเขาอาจจะเจียดส่วนนี้ไปช่วยได้มากกว่าเดิมก็ได้
ส่วนที่สสพักเพื่อไทยระบุว่าเป็นการวางยารัฐบาลใหม่
นายธนกรบอกว่าไม่ใช่การวางยาแต่เป็นการพูดบิดเบือน
และให้ร้ายรัฐบาลรักษาการ เพราะงบประมาณปีละ แปดถึงเก้า หมื่นล้านนั้น
เป็นงบประมาณจำนวนมากถ้ามองในโลกของความเป็นจริง
พักเก้าไกลก็มีนโยบายให้ผู้สูงอายุ สามพัน บาท
ซึ่งถ้าเป็นรัฐบาลก็ถือว่าเรา ได้ทำให้ท่านด้วยซ้ำไปค่ะ
การที่จะปรับเป็นการแก้ปัญหาแบบแบบพุ่งเป้า
เหมือนที่ท่านนายกรัฐมนตรีเคยให้นโยบายไว้นะครับว่า
เหมือนที่ผมยกตัวอย่างว่าผู้สูงอายุเนี่ย
ที่มีฐานะร่ำรวยอยู่แล้วผมยกตัวอย่างที่ผมพูดว่า
ท่านควรจะได้เบี้ยผู้สูงอายุหรือเปล่า
ผมว่ามันความเป็นธรรมมันต้องมีนะครับ

เราอย่าเอาเรื่องแบบนี้มาเป็นประเด็นทางการเมือง
แล้วก็ไปบิดเบือนให้พี่น้องประชาชนตกใจและไม่เข้าใจเนี่ย
ผมเชื่อว่าไม่มีรัฐบาลไหน
ที่จะทำให้ประชาชนเดือดร้อนหรอกครับ